ถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญในชีวิตนะฮะ
แล้วก็ต้องเป็นพิธีที่เป็นทางการ

บางสถาบันเนี่ยคือห้ามติดขนตาห้าม

ต้องทำสีผมสีดำห้ามอะไรอย่างนี้

มันกลายเป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
บัณฑิตคนหนึ่งเขาเป็นสาวประเภทสอง

รับประสาทปริญญาบัตรเนี่ยค่ะจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
มีการฟูเทิร์นหนึ่งตลบเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ

ส่งข้อความมาบอกกันนะคะ นาคจิตรการ วรายุทธบุญแนะ วรินรัตน์มากเหลี่ยม วรินลดาสารพรวิสิทธิ์

เธอตั้งใจหมุนตัวไงคุณ
ใช่ค่ะก็ฟูเทิร์นหนึ่งตลบ
แล้วก็ลงจากเวทีไปเนี่ยนะคะ

มันกลายเป็นที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
บรรยากาศของพิธีประสาทปริญญาบัติ

จัดไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ

โกวี่โกวี่เนี่ยเขานำมาโพสต์

หมุนเบาหล่อนรู้จักคำว่าลูกข่างปะคะ

มหาบัณฑิตที่อยู่ในหอประชุมวันนั้นเนี่ย

แล้วดูบนเวทีก็คือคณะผู้บริหารทั้งนั้น

มีพระสงฆ์อีกดูสิคุณ
คือเขาก็บอกนะคะบอกว่าบัณฑิตคนนี้เป็นสาวประเภทสอง
ก็เป็นคนที่มั่นใจถึงวันรับปริญญา
ก็เลยทำในสิ่งที่ใครก็คาดไม่ถึง
แต่หลายคนก็เหมือนกับก็ตำหนิค่ะ
ว่าแบบเอ๊ะจริงวันแบบนี้วันสำคัญเนี่ย
น่าจะให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติชุดครุย
รวมถึงผู้บริหารที่มาประสาทปริญญาบัตรอันทรงคุณค่านี้
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทางสถาบัน
ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพจะมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไหม
หรือว่าชี้แจงในเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างนะคะ